เดี๋ยววันสุดสัปดาห์นี้ก๊อฟจะไปทำบุญอะไรนะที่ กฐินครับ

ท่านเจ้าอาวาสวัดที่อุทัยธานีอ้างว่าถูกมิจฉาชีพนำชื่อวัดออกไปเรียรายครับ

ยืนยันว่าไม่เคยเนี่ยให้ใครออกไปเรียรายตามจังหวัดต่างนะครับ
เหตุการณ์นี้มีประชาชนในจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียสอบถามว่า
วัดห้วยเปล้านะครับตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
นำกระป๋องไปวางเรียรายตามร้านค้าต่างในเขตกรุงเทพมหานคร

และจังหวัดอื่นโดยอ้างว่าทอดผ้าป่า
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะ
โดยมีบางคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะครับ
โจมตีวัดห้วยเปล้าในทางเสียหาย
พระครูวินัยธนวิชาญจันทสาโรท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยเปล้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลเขตหนึ่งตะบนระบำ
เปิดเผยว่าเรื่องที่วัดออกไปเรียรายไม่เป็นความจริงนะครับ
ใครเห็นชื่อวัดนี้ตาม ถังเนี่ยนะฮะไม่เป็นความจริง
ยืนยันว่าการเรียรัยนะครับที่พบเป็นการแอบอ้าง
แล้วก็เปิดเผยว่าวัดห้วยเปล้าเนี่ยมีพิธีทอดกระถิ่นครับ
เมื่อสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ผู้ที่ไปแอบอ้างพิมพ์เอกสารใบปลิวแปะติดข้างกระป๋อง
โดยอ้างชื่อพระวิชาญจันทสาโรเจ้าอาวาสวัดห้วยเปล้าเนี่ย
ซึ่งเป็นการเขียนชื่อผิด ที่ถูกนะครับต้องใส่ตำแหน่งท่านเข้าไปด้วย
ก็คือพระครูวินัยธนวิชาญจันทสาโร
เชื่อว่าพฤติกรรมดังกล่าวน่าจะเป็นแก๊งหลอกลวงครับ
ซึ่งทำกันเป็นขบวนการเอาชื่อวัดเอาชื่อเจ้าอาวาสไปหากิน
จึงขอแจ้งประชาชนนะครับหากพบการแอบอ้าง
นำชื่อวัดห้วยเปล้าไปเรียรายขอให้แจ้งตำรวจให้จับกลุ่มได้ทันที
เนื่องจากวัดห้วยเปล้าเนี่ยไม่มีแนวคิดที่จะเรียรัยแบบผิดกฎหมาย
ผิดกฎของมหาเถระสมาคม
ถ้าญาติโยมพบการเรียรัยอ้างชื่อวัดห้วยเปล้า
หรือว่ามีซองผ้าป่าไปให้ญาติโยมแล้วก็โทรแจ้งตำรวจได้เลย
หรือว่าจะโทรมาแจ้งเจ้าอาวาสก็ได้นะครับที่เบอร์นี้ครับ